ที่จะจัดการแข่งขันกันในวันที่ สาม แล้วก็
มิถุนายนวันนี้ค่ะกัปตันทีมชาติไทย

ธีราทรบุญมาทันนะคะแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติไทยที่เพิ่งจะย้ายจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอยู่กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้เข้าพิธีวิวาห์
กับน้องเบสนะคะฉัดกมลมวยมั่นแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปี
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการทำพิธีสงฆ์แล้วก็แห่ขันหมากค่ะ
ซึ่งเจ้าอุ้มก็นำสินสอดที่มีทั้งเงินสดทองคำแล้วก็แหวนเพชรรวมมูลค่าประมาณ สองล้านห้าแสนบาทมาสู่ขอเจ้าสาว
โดยมีนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็นางกรุณาชิดชอบเป็นประธานในพิธี
ซึ่งหลังจากนี้นะคะเทียทรก็จะเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
เพื่อเตรียมลงแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
โดยในนัดแรกของ Kings Cup นะคะวันที่ สาม มิถุนายนจะเป็นเกมในรอบรองชนะเลิศค่ะ
ทีมชาติไทยนะเพราะจะพบกับทีมชาติซีเรียค่ะส่วนจอแดนจะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรต
ผู้ชนะก็จะไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ห้ามิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนฟุตบอลได้ชมกันทั้งสี่นัดค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะไทยรัฐทีวีก็ขอเชิญชวนแฟนฟุตบอลค่ะ
ร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงส์ครับให้ได้นะคะ
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีในปีนี้ค่ะ
ด้วยการติดแฮชแท็กว่าแชมป์เพื่อพ่อ
ก็ผ่านได้ทั้งเฟซบุ๊คทวิตเตอร์แล้วก็อินสตราแกรม